เมื่อกี้น่าสงสัยของคุณอันนี้น่าสงสัยกว่า

มันคืออะไรชาวเน็ตตั้งคำถาม
ไอ้วงลีอันนี้มันคืออะไร
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ มันอยู่บนท้องฟ้า
อะไรวะเขาทำอะไรวะ
คืออะไรอะ

หรือใครสูบบุหรี่พ่นขึ้นไปเป็นวงแบบนี้

มันคืออะไรรู้ใครรู้ช่วยตอบหน่อย

แล้วเขาบอกว่านี่คือปริศนาลอยบนท้องฟ้า
มันเคลื่อนตัวอย่างช้าฟุ้งเหมือนกลุ่มควัน
แถมยังเปลี่ยนรูปร่างด้วยแล้วก็จางหายไปในอากาศ
เจ้าของคลิปก็งงว่าเฮ้ยมันคืออะไรเหรอ
หรือเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มนกหรือ สัตว์อะไร บางอย่างหรือ เปล่า อะไรกัน เนี่ย

ไม่รู้คุณแต่ทีนี้เนี่ยเราลองได้ไปดูข้อมูลหน่อยแล้วกันนะคะ

เพราะว่ารองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะ วิทยาศาสตร์คืออะไร
ของจุฬาท่านไขปริศนาบอกวงรีสีดำที่คุณเห็น
ท่านดูคลิปแล้วบอกว่ามันน่าจะเป็นควันแล้ว
ควันเหรอ ควัน ควันแกบอกแบบนี้
ใช่เพราะเคยเห็นรายงานทั้งในต่างประเทศเองในบ้านเราเองก็มี

เหมือนรถที่เป็นใช้ เครื่องยนต์ดีเซลแล้วเขาสตาร์ทรถอะคุณไอ้ท่อ ทำอะไรของ
อย่างเช่นพวกรถแบ็คโฮรถขุดรถตัดแบบนี้ของโรงงานอุตสาหกรรม
ถ้ามันท่อใหญ่นะแล้วมันปล่อยควันขึ้นไปเป็นวงกลม
ตอนแรกมันจะอันเล็กหน่อยพอขึ้นไปมันขยายวง
ขยายวงเหมือนสมมุติผมดำน้ำพ่นฟองอากาศให้เป็นวงกลมเล็ก
พอพ่นขึ้นไปพอมันลอยขึ้นไปจากผิวน้ำมันใหญ่มาก

อาจารย์เสดาบอกแบบนี้ว่ามันคือลักษณะของการเผาน้ำมันนะคะ
อย่างเช่นการเผาน้ำมันในปิโตเรียมน้ำมันเตายางมะตอยก็มีเหมือนกันนะคะ
พอเครื่องจักรถูกสตาร์ทติดตอนเครื่องเย็นการเผาไหม้มันไม่สมบูรณ์
ก็อาจจะเกิดควันแบบนี้ในช่วงแรก
แล้วก็เรื่องของการเผาไหม้เนี่ยพออุณหภูมิเนี่ยมันไหม้ได้ดีแล้ว
ควันแบบนี้มันจะลดน้อยลงและอาจจะหายไป
อาจารย์แนะนำบอกเอาอย่างนี้ให้ลองไปหาดูแล้วกัน
ในพื้นที่ที่คุณไปเจอควันคุณน่าจะเจอต้นต่อสาเหตุของมันได้ไม่ยาก
อย่างเช่นไปดูซิบริเวณนั้นมีเครื่องจักรมีการเผาไหม้
หรือมีอุบัติเหตุอะไรแถวนั้นหรือไม่
ถ้ามันไม่ใช่จากการเผาไหม้สารเคมีที่เป็นพิษสูงนะคะ
หรือเกิดซ้ำบ่อยอันนี้ถือว่าไม่ได้น่าอันตราย
เพราะสุดท้ายควันมันก็จะกระจายตัวแล้วหายไปเองค่ะ
นี่คุณผู้ชมส่งมานะทางเฟซนะบอกว่าฝูงค้างคาวหรือเปล่า

บางคนบอกบ้างไฟพญานาคเลยถ้าพูดบ้างไฟพญานาค
อาจารย์เจษดากำลังเป็นประเด็นอยู่นะ
ใช่นี่แต่มีคนบอกว่ามันเป็นฝูงนกบินค่ะ
แต่ว่าก็เหมือนสรุปอย่างที่อาจารย์บอกนะ
อาจารย์เจษฎาบอกตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ